หญิงวัย สี่สิบเก้า ปีเนี่ยนะคะ ที่ปฏิบัติธรรมจนอ้างว่าบรรลุอรหันต์

เมื่อวานนี้ตามกำหนดที่บอกไว้ประมาณแปดโมงเช้า
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยลูกชาย บอกความคืบหน้าของแม่นะคะ
แล้วก็บอกเหตุผลด้วยว่าเพราะอะไรนะคะ
ขณะที่คณะอำเภอล่าสุดมีการสั่งปิดสำนักสงฆ์ของพระสุนิตแล้ว
ให้กลับวัดต้นสังกัดแล้วก็ขู่จะจับศึกหากมีการฝ่าฝืนด้วย
แต่ว่ามาดูความคืบหน้ากันก่อน
กรณีที่นางสาวนัชพรอายุ สี่สิบเก้า ปี
หลังก่อนหน้านี้ประกาศว่าจะละสังขารตอนแปดโมงเช้า
เมื่อวานนี้สามสิบตุลาคม

โลงแก้วบรรจุศพเอาไว้ด้วยที่สำนักสงฆ์ซัมปาหันที่จังหวัดอุดรธานี
แต่ว่าสุดท้ายก็ผ่านพ้นมาได้นะคะโดยไม่มีการเสียชีวิต
เมื่อวานนี้นางสาวนัชพรอ้างว่านั่งทำสมาธิเพื่อให้หลับ
เพื่อให้หลับแล้วแต่ก็หลับไม่สนิท
ทำให้เข้าสู่นิพพานไม่ได้แต่ยังไม่ละความพยายามนะคะ
ก็เลยทำให้ลูกชายนายสันติอายุสามสิบสามปีเนี่ยคือยังไม่ไว้วางใจ
ก็ต้องคอยระแวดระวังผู้เป็นแม่อยู่ตลอดเวลา
แล้วก็ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมานายสันติมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก
นำคลิปภาพเก่าสามคนภาพนี้นะคะ
ก็คือนางสาวนัชพรนายสันติแล้วก็น้องสาวก็คือแม่ตัวเขาแล้วก็น้องเนี่ยนะคะ
ช่วงที่เขาไปออกรอบเล่นกอล์ฟด้วยกันก็เป็นภาพที่ชื่นมื้นทีเดียว
ระบุข้อความเอาไว้บอกว่าเช้าอันสดใส ขอบคุณทุกกำลังใจ
ตอนนี้แม่อาการดีขึ้นมากเลิกคิดเรื่องละสังขารแล้ว
ช่วงนี้ผมก็จะดูแลท่านกับน้องไปสักระยะ
ส่วนน้องเองก็เข้าใจทุกอย่างดีทำตามที่ผมแนะนำทุกอย่าง
ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่ติดตาม
ต่อไปนี้ก็ต่างคนต่างอยู่พระก็อยู่ส่วนพระ
ส่วนแม่ผมผมจะดูแลไปสักระยะหนึ่งนะคะ
โดยลูกชายเนี่ยจะมีการแถลงข่าวนะคะวันนี้อีกครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นก็จะขอพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็จะไม่ไม่ขอเป็นข่าวอีกนะคะ
อันนี้อันนี้ในส่วนของความเคลื่อนไหวของทางฝั่งครอบครัวนะคะ
นางสาวนัชพรทีนี้มาดูที่สำนักสงฆ์กันบ้าง
สำนักสงฆ์ซำป่าหันนะคะที่อุดรธานี
พร้อมกับญาติโยมกลุ่มหนึ่งก็ขับรถออกจากวัด
เพื่อมุ่งหน้าไปรับร่างของนางสาวณชพรที่สมุทรสาคร
ครั้งที่คณะอำเภอเนี่ยนะคะเจ้าคณะอำเภอมีคำสั่ง

โดยให้อยู่ที่สำนักซำป่าหันได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดก็คือวันนี้เท่านั้นนะคะ
แล้วก็มีการสั่งห้ามยุ่งกับการทำพิธีละสังขาร
ห้ามเดินทางออกพื้นที่ไปสมุทรสาคร
หากพบว่าฝ่าฝืนจะถือว่าพ้นจากการเป็นพระ
แต่ก็มีการเดินทางและปรากฏว่าขณะกำลังเดินทาง
ก็มีลูกของญาติโยมที่นั่งรถไปกับพระสุนิท
ขับรถตามไปขัดขวางไม่ให้ผู้เป็นแม่เนี่ยเดินทางไปกับพระสุนิทด้วย
จนพระสุนิทเนี่ยแล้วก็ญาติโยมเนี่ยก็สุดท้ายก็ต้องยอมเดินทางกลับมานะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปเจอด้วยนะคะไปเจอพระสุนิทระหว่างทางกลับด้วย
พระสุนิตบอกว่าตอนแรกตั้งใจจะไปรับสังขารของนางสาวณัชพร
ตามวันแล้วก็เวลาที่บอกเอาไว้
แต่ก็ไปไม่ถึงไปได้แค่เขื่อนลำปาวที่กาฬสินธุ์
แล้วก็ต้องเดินทางกลับนะคะฟังเสียงบางช่วงบางตอนหน่อย

ไม่เชื่อไง แต่พระอาจารย์เคยได้ยินอยู่นะเสียง จากครูบาอาจารย์นะไปกราบท่าน
ต่อมาคุณผู้ชมคะพระมหาสายันอภิปุญโญค่ะ
เจ้าคณะอำเภอวังสามหมอซึ่งก็เป็นตัวแทนพระอุปชาของพระสุนิตเนี่ยนะคะ
เดินทางไปที่สำนักสงฆ์ซำป่าหัน พร้อมกับนำมติคณะสงฆ์ผู้ปกครอง
มาสั่งให้พระสุนินเนี่ยกลับไปอยู่ในความดูแลที่วัดป่าอนัญโยภูขอ
ซึ่งเป็นวัดต้นสังกัดนะคะ แล้วก็มีคำสั่งห้ามยุ่งเกี่ยวกับสำนักสงฆ์อีก
พร้อมกับยึดหนังสือสุทธิค่ะแล้วก็ให้เซ็นรับทราบด้วย
แล้วก็ขึ้นรถกลับไปทันทีนะคะแล้ววันนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะมีการไปล้อมรั้วนะคะไปปิดป้ายประกาศห้ามบุคคลภายนอกเนี่ย
เข้าพื้นที่สำนักสงฆ์อย่างเด็ดขาดด้วย แล้วก็ครอบครัวเองน่าจะคงต้องไปแก้
เรื่องของเอกสารประกันด้วยเนอะเขามีการทำประกันและยกให้กับสำนักส่งด้วย
ฉบับหนึ่งด้วยต้องไปแก้ตรงนั้นด้วย
ที่ไม่ให้มีปัญหาในภายหลังนะฮะช่วงนี้ขอบคุณ